ตามต่อนะฮะความคืบหน้าเรื่องของรถนำขบวน
ทั้งมีรถตำรวจรถตู้
ของผู้บริหารของกระทรวงเกษตรและสหกร
ขับเบียดรถของผู้หญิงคนนี้อย่างเบียดจริง
ใช่คือเธอบอกว่ารถเธอจะตกอยู่แล้ว
อาจจะตกถนนข้างทางนี่โชคดีนะ
ที่รถมีระบบอัตโนมัติพวงมาลัยหักออโต้

ผู้หญิงคนที่ขับรถคันนี้ที่มีกล้องเนี่ย
เขาก็สงสัยเอ้าทำไมล่ะ
ต้องมาขับเบียดขับปาดกันแบบนี้
ก็รู้นะว่ารถขบวนมันมา
แต่ว่าตัวเธอก็ไม่สามารถขับรถหลบไปไหนได้
ก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนนี้
เอาคลิปลงในโลกโซเชียล
หลังจากนั้นทัวร์ลงเหมือนกันคุณ

รถขบวนทำแบบนี้ได้หรือเปล่า
เบียดเบียนรถของประชาชนนะฮะ
เรื่องนี้นะครับก็กลายเป็นประเด็นนะครับ
ที่ทั้งผู้บริหารผู้หลักผู้ใหญ่

รวมถึงตัวเจ้าของรถเก๋งคันที่ถูกเบียด
ก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ด้วยนะครับ
ช่วงนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นคลิปที่เผยแพร่ออกมา
ว่ารถตำรวจนำขบวนรถตู้
ของหน่วยงานราชการขับแซงขับเบียด

คือเส้นทางลัดแกลงจันทบุรีนะครับ

ของกระทรวงเกษตรและสหกร

มีสัญลักษณ์ตัวอักษรของหน่วยงามราชการ

สปย่อมาจากสำนักงานประหลัด
กศก็กระทรวงเกษตรและสหกร
แล้วก็มีตราโลโก้ชัดเจนแบบนี้นะครับ
ตอนนี้นะฮะมีความคืบหน้า
ตรงที่ว่าประหลัดกระทรวงเกษตรและสหกร

ออกมากล่าวแสดงความเสียใจ เกี่ยวกับเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นนะครับ พร้อม กับให้ กรมวิชาการเกษตรเนี่ยต้อ
บอกว่าตอนนี้ได้ตักเตือนเจ้าหน้าที่ของกระทรวงทุกคนไปแล้ว
ว่าต้องระมัดระวังเรื่องการใช้รถใช้ถนนให้มากกว่านี้
หากเกิดขึ้นอีกจะมีบทลงโทษอย่างหนักนะครับ
ก็จากการตรวจสอบแล้วก็สอบถามรถประจำตำแหน่ง
ของรัฐมนตรีสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกร
ก็มีการสอบถามกันว่าในวันดังกล่าว

แล้วก็รถของรัฐมนตรีทั้งตัวรัฐมนตรีเองรัฐมนตรีช่วยเอง

ก็ปรากฏว่า รถของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
คือนายเฉลิมชัยศรีอ่อนใช้รถตู้สีดำ ค่ะ
เข้าข่ายในคลิปหรือเปล่ามีรถตู้สีดำด้วย

รถของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะฮะ
ก็ใช้รถตู้สีบรอนทอง
รถของรัฐมนตรีช่วยอีกคนก็คือนางสาวมนัญญาไทยเศษ

แล้วก็รัฐมนตรีช่วยอีกคนคือนายประพัทธ์โพธสุทน
ใช้รถตู้สีดำก็เข้าขายหรือเปล่า
คือกระทรวงเกษตรเขาก็ไม่เหมือนกระทรวงอื่น
เขาจะมีรัฐมนตรีคนเดียวรัฐมนตรีช่วยอีกสามคน
ก็ทางประหลัดก็บอกข้อมูลออกมาอีกนะ
บอกว่าในวันที่สิบสองมิถุนายนซึ่งเป็นวันเกิดเหตุเนี่ย
รัฐมนตรีทั้งหมดไม่มีใครเดินทางไปในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี
จะมีแต่เพียงนายประพัฒน์นะครับนายประพัฒน์โพธสุทนรัฐมนตรีช่วยอีกคนหนึ่ง
ลงพื้นที่จังหวัดตราดในการลงพื้นที่
พร้อมกับหน่วยงานเพื่อปฏิบัติราชการ
บางคนบอกตราดกับจันทบุรีใกล้เคียงกัน
ใช่รถตู้ของรัฐมนตรีช่วยประพัฒน์หรือเปล่า

มันจะต้องไปทางระยองจันทบุรีตราดไปทางนั้นหรือเปล่าคะ
ครับแต่ทีนี้กำลังตรวจสอบกันอยู่ว่าตกลงแล้วเป็นรถของใคร
คุณผู้ชมก็คงอยากจะรู้คนที่ติดตามในโลกโซเชียล
คงอยากจะรู้รถตู้คันสีดำที่มีผู้บริหารคนไหนนั่งอยู่ด้วยหรือเปล่า
แต่จริงนะตัวผู้หญิงซึ่งเป็นเจ้าของรถที่ถ่ายคลิป
เขาบอกว่ารถตู้คันสีดำไม่ได้เบียดไม่ได้ปาด
แต่รถเจ้าปัญหาคือรถนำขบวนที่มีไซเรน
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นรถตำรวจหรือเปล่าเพราะว่า
ป้ายทะเบียนท้ายเนี่ยไม่ได้เป็นกงจักรถูกต้องไหมหนึ่งคันแล้วนะเนี่ย
ทั้งมาเบียดแล้วก็มาปาดแบบกระชั้นชิดกับรถตู้สีบรอนเงินอีกคันหนึ่ง
ที่มีโลโก้ของกระทรวงเกษตรที่มาเบียดแล้วก็มาปาดกระชั้นชิด
แต่รถตู้คันสีดำ ขับไปเฉยคือไม่ได้ปาดและไม่ได้เบียด
คุณผู้ชมครับก็เรามาดูเรื่องของ
เรื่องของคนขับรถเก่งบ้างนะฮะคนขับรถเก๋งคือนางสาวพัช
อยากจะสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถึงบนถนนสายแกลงจันทบุรีบริเวณนั้นเป็นถนนสองเลนที่ต้องขับสวนเลนกัน
แต่ระหว่างขับไปรถตำรวจที่นำขบวนรถของผู้ใหญ่
และรถตู้ของ สำนักปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เพราะว่าเธอเห็นว่าติดสติ๊กเกอร์ข้างรถเนี่ย คือมาประกบข้าง
แล้วก็พยายามปาดหน้าเธอในระยะกระชั้นชิดทำให้เซ็นเซอร์รถหักเบี่ยงออกอัตโนมัติ
เพราะดีที่รถของเธอก็ไม่ตกไหลทางเพราะตอนนั้นถนนมันแคบ
ทางมันก็แคบเหลือเกินแล้วก็เป็นถนนลูกรังเนี่ยครับ
ถ้าโอ้โหรถมันหักหลบไปนะคงเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ
บอกว่าก่อนหน้านั้นเธอไม่ได้ยินเสียงไซเรนรถนำขบวนแต่อย่างใดนะ
จนกระทั่งอีรถตำรวจนำขบวนมาแล้วประกบข้างรถของเธอเฉยเลย
ทั้งที่ข้างหน้าก็ไม่มีรถแล้วก็สามารถแซงไปได้อย่างปกติเนี่ยนะครับ
แต่ไม่รู้เพราะเหตุใดจะต้องมาประกบแล้วก็ปาดหน้าในระยะกระชั้นชิดแบบนี้
โดยรถในขบวนมีห้าคันครับ ปาดตั้งแต่รถนำที่เป็นรถตำรวจ
และอีกคันหนึ่งที่ปาดก็คือรถตู้ของสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
แล้วเธอบอกเว้นแต่รถตู้คันสีดำของผู้บริหารที่ไม่ได้ขับปาดหน้า
หลังจากรถขบวนขับแซงรถของเธอไปแล้วก็เห็นว่ารถขบวนเนี่ย

บอกว่าฝ่าไฟแดงแล้วขับไปอย่างรวดเร็ว
บอกว่าโอ้โหจะฝ่าไฟแดงแบบนั้นได้ยังไง
คุณไม่นึกถึงประชาชนที่เขาใช้รถใช้ถนนอยู่ในพื้นที่หรือเปล่า
เพราะมันอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ
และเธอก็พูดถึงการที่นายกรัฐมนตรีเคยสั่งการไว้
เธอบอกว่าปกติรถที่เปิดไซเรนควรเป็นรถฉุกเฉิน
กรณีฉุกเฉินเท่านั้นที่ผ่านมานายกก็ได้กำชับเรื่องดังกล่าว
โดยเฉพาะเรื่องของรถนำขบวนรัฐมนตรีต่างนะฮะ

แต่จากพฤติกรรมที่เห็นรถตำรวจนำขบวนกลับกระทำการไม่เหมาะสม
ทั้งเป็นผู้ทั้งที่เป็นผู้รักษากฎหมายรวมถึงรถของผู้หลักผู้ใหญ่นี้
และฝากบอกถึงคนขับรถในขบวนว่าอะไรรู้ไหมคุณ

อย่ากลาง เธอก็ไม่กลัวใครนะ

อย่ามองว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
อย่าคิดว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกต้อง
เพราะเธอย้ำไว้นายยกรัฐมนตรีก็เคยกำชับเรื่องนี้แล้ว
เรื่องนี้ต้องติดตามกันต่อนะว่าเป็นรถขบวนของใคร
คุณมีความคืบหน้าอะไรไหมฮะ มีความคืบหน้าตรงที่
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะคะบอกว่า
รถยนต์ที่มีตราสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่คุณผู้ชม
ว่าเป็นรถเช่าหรือว่าจัดซื้อจัดจ้าง
เพราะอะไรรู้ไหมป้ายทะเบียนรถนี้

ใช่ฮะ แต่มันเป็นป้ายทะเบียนทั่วไป
ทีนี้ก็เลยต้องไปตรวจสอบเหมือนกันว่าใครเป็นคนขับ
แล้วเรื่องนี้เนี่ยนะรองโฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
เอาจริงผู้เสียหายสามารถไปแจ้งความได้

รถที่มีไซเลนคันหน้าจะมีคุณสมบัติ
ในการที่จะเป็นรถนำขบวนได้หรือไม่
อันนี้แยกกันสองส่วนนะรถที่มันเป็นลักษณะเหมือนรถตำรวจเนี่ย

ส่วนขบวนรถของผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสากร

หาคำตอบมาบอกต่อให้กับประชาชนให้ได้นะฮะ